นอกจากเรื่องของเลขเด็ดทั้งหลายทั้งปวงแล้ว
มาดูคนที่ชอบสะสมพระเครื่องหน่อย
อันนี้เป็นคุณลุงที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
สะสมเอาไว้เนี่ยเยอะมากหลายพันองค์นะคะ
มีทั้งแขวนประดับฝาผนังโชว์
คือเยอะมากจริงจนไม่รู้จะเก็บไว้ตรงไหนแล้ว
นี่แหละบ้านผนังพระเครื่องเขาเรียกอย่างนี้เลยนะคะ
เป็นของนายจักรพันธ์แซ่อึ้งหรือลุงหนุ่มอายุหกสิบปี
เขาเปิดเป็นร้านขายของชำไม่ใช่ร้านพระเครื่องนะ
นี่ร้านขายของชำอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
ซึ่งไม่ว่าใครก็ตามแวะเวียนมาซื้อของ
ก็จะใช้เวลานานเพราะว่าไม่ได้ซื้อของอย่างเดียวไง
เดินดูพระเครื่องด้วยเหมือนพิพิธภัณฑ์เลย
ดูสิมีทั้งพระเครื่องแบบเหรียญพระผง
แขวนไว้เต็มผนังบ้านเลยรวมแล้วกว่า สองพัน องค์นะคะ
คุณลุงหนุ่มเนี่ยเล่าบอกว่าเป็นตำรวจอาสา
แล้วชอบทำบุญไปวัดต่าง
ไปไหนทำบุญที่ไหนก็ได้รับแจกพระเครื่องมาตลอด
ตัวเองก็ชอบพระเครื่องอยู่แล้วก็เลยสะสมมานานกว่าสามสิบปี

ตอนนี้เขาบอกว่าเยอะจริงกว่า สามพัน องค์ไม่รู้เก็บไว้ไหนดี
ก็เลยมาติดบนผนังบ้านไปเลย
ดูแล้วก็สวยดีนะคะได้มาจากที่ไหนก็เอามาติดเพิ่มไปเรื่อย
ส่วนด้านนอกที่เห็นส่วนใหญ่เป็นพระที่เพิ่งได้มาใหม่ๆ
ก็มีลูกค้าบางคนเหมือนกันมาขอเช่าพระนะคะก็ให้เช่าได้
ส่วนพระเก่าราคาสูงจะติดไว้ในห้องนอนเพื่อความปลอดภัย
พอถามว่าอ้าวลุงอย่างนี้กลัวถูกขโมยบ้างไหม
ลุงหนุ่มบอกว่าถ้าอยากได้ก็เอาไปแต่บอกเลยนะ
ลุงไม่ไปไหนหรอกลุงเฝ้าบ้านตลอดทั้งวัน
นี่ก็เป็นความชอบนะคะใครไม่รู้จะไว้ไหนจะเอามา
ประดับตกแต่งผนังบ้านแบบคุณลุงบ้างก็ได้นะ
มีทั้งแขวนทั้งแปะเต็มเลยนะฮะ ใช่ค่ะ